ภาพคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวข้องกับผู้ชายสี่คน
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้สุดท้ายไปพบว่าลักษณะคล้ายอาการช็อก
อ้อ เหมือนลาลาเบลด้วยเห็นบอกว่า มีน้ำลายฟูมปาก เสื้อผ้าหลุดลุ่ยอยู่ในห้องอ่า
ใช่มีน้ำลาย ฟูมปากออกมาด้วยนะคะคนที่โพสต์คลิปคลิปนี้คือพี่ชายของผู้หญิง ค่ะ
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะตอนนี้พี่ชายบอกว่าน้องสาวยืนยันแน่นอนเลยว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ
และตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มากนี่เป็นภาพนะคะมีสามมุมด้วยกัน
มุมแรก มุมเมื่อสักครู่นี้เป็น บริเวณ หน้า อาคาร เกิดขึ้นคืน ยี่สิบเก้า ต่อเนื่อง สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ด้านหน้าเลยอืม
ส่วนที่เป็นมุมที่สองเป็นช่วงทางเดินนะคะในระหว่างที่กลุ่มคนกลุ่มนี้ พาน้องผู้หญิงคนนี้เข้าไปที่ห้อง
มุมนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลา สองนาฬิกาห้าสิบนาทีไปจนถึง สองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
จากนั้นชายทั้งหมดสี่คนค่ะหิ้วน้องเข้าไปในห้องเวลาผ่านไปนะคะประมาณครึ่งชั่วโมง
ในช่วงเวลาสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งก็คือ
ชายทั้งสี่คนนี้เดินออกมาจากห้องพัก

ตอนออกมาแล้วดูจากเวลานาฬิกานะ
ค่ะคือออกมาแล้วและน้องก็อยู่ในห้อง คนเดียวนะคะ ค่ะ
ทีนี้โพสต์โพสต์ขออภัยนะคะคลิปนี้ถูกโพสต์
ซึ่งระบุว่าเป็นพี่ชายของผู้หญิงที่ถูกหิ้วขึ้นห้อง
ทีมข่าวของเราติดต่อไปเลยค่ะ
และช่วงเวลานี้นะคะพี่ชายผู้เสียหายได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจสนดินแดง
เล่าแบบนี้ค่ะบอกก่อนเกิดเหตุผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ร่วมวงดื่มเหล้ากับชายกลุ่มดังกล่าวก่อนที่จะเมาและถูกพาไปที่ห้องเกิดเหตุ
พี่ชายของผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องสาวย่ำแย่มาก
ยังไม่อยากให้ข้อมูลอะไรมากตอนนี้แต่ปลอดภัยแล้วอยู่ในความดูแลของครอบครัว
โดยตนเองเรียกร้องนะคะให้ทั้งสี่คนที่ก่อเหตุเข้ามามอบตัวและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะตอนนี้แจ้งความไว้แล้วนะคะที่สนดินแดงค่ะฟังเสียงพี่ชายหน่อยค่ะ
น้องเนี่ยตอนนี้คือสภาพค่อนข้างย่ำแย่
หลังจากที่คุยคุยกันล่าสุดเมื่อเช้ากับคุณแม่นะ
เพราะตอนนี้ แพทย์บอกให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็คือ น้องเนี่ยตอนนี้ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแล้ว
แล้วก็เราพยายามจะปิดกั้นสื่อทุกอย่าง
ก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะไม่ให้แตะเลยนะครับ
ก็คือบอกเลยว่าครอบครัวตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่ครับขอให้คนร้ายขอมอบตัวดีกว่า ยอมรับ
ในสิ่งที่เขาทำแล้วกันขอขอคำนี้ก่อนนะขอไม่พูดถึงเรื่องคดีเลย นะครับ พ่อพ่อ ผมขอ สอบถามนิดหนึ่ง เกิดเรื่องเนี่ยเขาได้ติดต่อมาหรือว่าเราติดต่อไปสอบถามอะไรเขาบ้างไหมครับ ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี อีกคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับช่วงวันเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็คือแฟนของพี่ชายค่ะให้ข้อมูลว่าตัวเองทราบว่า
วันนั้นน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะดื่มกับเพื่อนที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง

จากนั้นค่ะหนึ่งในสี่คนที่ปรากฏในคลิปกล้องวงจรปิด
โทรศัพท์มาชักชวนน้องให้ไปดื่มต่อที่ร้านแถวแถวอนุสวรีย์ชัยสมรภูมิ ค่ะ
หลังจากนั้นมารับน้องสาวไป
ก่อนที่ชายทั้งสี่คนจะอาสามาส่งที่หอพัก
แล้วก็ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดในช่วงที่มารับด้วยนะคะ
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นกล้องวงจรปิดที่ร้านที่อนุสาวรีย์
ที่ เขามีการระบุว่าน้องเขาไปนั่งดื่มต่อนะคะ อา ค่ะ
และระหว่างที่น้องสาวหายไปกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะคะ
คือทราบว่ามีผู้ชายติดต่อมาให้ไปดื่มต่อ
แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อนเป็นห่วงเหมือนกันค่ะ
พยายามติดต่อหาตลอดเลยแต่ไม่สามารถติดต่อได้
ก็เลยตัดสินใจมาที่ห้องพัก
ช่วงนั้นพอถึงห้องแล้วพยายามเปิดห้องเข้าไปนะคะ
แล้วก็สังเกตว่าเห็นเงาของผู้ชายอยู่ในห้อง

พอเปิดห้องไปแม้ว่ามันจะติดโซ่เนี่ยแต่ ก็ถ้ามองเข้าไปเนี่ยมันก็จะเห็นความเคลื่อนไหวข้างในอยู่บ้างเนี่ยนะคะอ่า ค่ะ
เขาบอกเห็นผู้ชายอยู่ในห้องเป็นเงากำลังถอดเสื้อช่วงนั้นตกใจค่ะเพื่อนบอกตกใจ
ก็เลยรีบออกมาตามเพื่อนคนอื่นอื่นให้เข้าไปช่วยและช่วงที่เพื่อนคนอื่นอื่นเข้าไปช่วย
ช่วงนั้นแหละเดินสวนกับผู้ชายสี่คนเนี้ยที่หน้าหอพักแต่ด้วยความที่ไม่มั่นใจว่าเป็นกลุ่มสี่คนเดียวกันหรือเปล่า
ที่พาน้องไปดื่มต่อที่อนุสวรีย์ ก็เลยไม่แน่ใจไม่ได้ ทักท้วง ไม่ได้บอกให้หยุดรอเนี่ยนะคะค่ะ เออ อืมๆ
แล้วพอเข้าไปถึงห้องพบน้อง นอนอยู่คนเดียวลักษณะขออภัยนะคะมีลักษณะช็อกนะคะ
ตาเหลือกน้ำลายฟูมปากเสื้อผ้าหลุดรุ่ยแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
หลังเกิดเหตุพี่ชายของผู้เสียหายนะคะพยายามติดต่อหาผู้ชายทั้งสี่คนนี้ตลอด
แต่สี่คนนี้เขายืนยันในความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุไม่ได้ทำอะไรจนเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็เลยนัดกันมาเจรจาที่สอนอดินแดงแต่พอถึงวันและเวลาที่นัดกัน
สรุปไม่มาไม่มาไม่เท่าไหร่ติดต่อไม่ได้อีกเลย ฟังเสียงแฟนพี่ชายค่ะ ค่ะ
น้องได้ติดต่อไลน์กับผู้ชายคนนึงนะคะ จึงได้เกิดการขอไลน์กันก่อนหน้านี้สักสักระยะหนึ่ง
แล้ว คือคงจะชวนกันไปกินต่อที่ร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็แบบได้บอกว่าถ้าจะไปคือจะต้องมารับ
แล้วก็มาส่งที่หอด้วยเพื่อนผู้ชายเป็นเพื่อนของตัวผู้เสียหายเนี่ยเปิดประตูเข้าไป
แล้วประตูมันเป็นโซ่คล้องอยู่อะค่ะแล้วเขาก็เห็นผ้าแบบกำลังถอดเสื้อผ้าอะไรกันอยู่
แต่หนูไม่ทราบว่าถอดของตัวเองหรือถอดของตัวน้องนะคะตัวเพื่อนเองก็เลยได้วิ่งกลับไปตามเพื่อนเพื่อน
กลุ่มเพื่อนเพื่อนของเขาให้แบบขึ้นมาช่วยกันคือสภาพหลังจากที่เพื่อนผู้ชายขึ้นกันไปนะคะ
ก็แบบเปิดประตูเข้าไปก็เห็นน้องนอนน้ำลายฟูมปากอยู่แล้วแบบสภาพ ภายนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็เลยได้ไปตามเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนให้มาช่วยกันดูอะไรอย่างนี้

อืมน้อง มีสติแต่น้องทำอะไรไม่ได้ค่ะเรียกว่าแบบคือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะจากภาพกล้องวงจรปิดที่ค่อนข้างชัดเจนและเห็นหลายมุมค่ะ
พันตำรวจโทประจวบขันทองรองผู้กำกับการสอบสวนร้อยเวรเจ้าของคดีเปิดเผยว่าตอนนี้
ขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสี่คนแล้วตามคลิปในกล้องวงจรปิดนะคะ
ส่วนข้อหาก็คือข้อหากระทำชำราวและลักทรัพย์
ทำไมถึงแจ้งข้อกล่าวหากระทำชำเราได้ก็เพราะว่าเบื้องต้นผลการตรวจร่างกายของน้องออกมาแล้วนะคะ
พบร่องรอยอวัยวะเพศฉีกขาด
นอกจากนี้มีรายงานว่าตำรวจสามารถควบคุมตัวหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนอยู่ระหว่างการติดตัวติดตามตัวอีกสามคนที่เหลือค่ะ